ประกวดน้องแอนนาค่ะได้พักหนึ่งคืนค่ะ
ซึ่งสิ่งที่น้องแอนนาฝากมาถึงแฟนชาวไทยทุกคน
ก็คือคลิปความรู้สึกหลังการประกวดนะคะที่เต็มไปด้วยพลังบวกค่ะ

ที่สำคัญค่ะฝากข้อความมาถึงแฟนหน้าจอไทยรัฐทีวีด้วย
ที่ติดตามน้องพวกเราเนี่ยบันเทิงไทยรัฐเชียร์น้องมาตลอดเลยนะ

สวัสดีค่ะทุกคนแอนนาเองนะคะ
ว่ามันจะมีวันที่เราผิดหวังเสียใจบ้างนะคะ
คือวัน final นั่นเองแอนนาก็มีความรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน
เพราะเราก็เป็นมนุษย์เนอะเราคาดหวังแล้วก็อยากที่จะได้รางวัล
แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะอย่างน้อยตอนนี้แอนนาได้รับประสบการณ์

แอนนาก็จะเก็บประสบการณ์นี้ไปตลอดชีวิตนะคะ
ก็หวังว่าทุกคนก็จะเก็บประสบการณ์แล้วก็โมเมนต์ดีๆในการแข่งขันนี้ไปตลอดเหมือนกัน
ขอบคุณชาวไทยรัฐทีวีที่คอยเชียร์แอนนานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณน้องมาก
น่ารักมากเลยนะคะยังไงเราก็เชียร์น้องเสมอนะรอติดตามผลงานกันด้วยนะคะ
ไอจีของน้องแอนนาค่ะก็โพสต์ภาพสวยมาฝากแฟนชาวไทยด้วย
พร้อมข้อความดีบอกความรู้สึกตอนนี้นะคะแอนนาเนี่ยดีขึ้นมาก
อยู่กับปัจจุบันที่ดีที่สุดค่ะทุกอย่างเนี่ยผ่านไปแล้วนะคะ
เส้นทางนี้เป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่มากในชีวิตดีใจที่ได้แสดงให้ทุกคนเห็นว่า
ไม่ว่าเราจะเป็นใครเราสามารถทำตามความฝันได้สุดยอดไปเลยค่ะ
แล้วก็หลังจากที่แอนนานั้นมีหลากหลายอย่างที่ทำในชีวิตนะคะ
ฝากทุกคนค่ะคอยติดตามกันด้วยละกันผลงานต่างกันเนาะ
รักมากจากแอนนาเสือค่ะโอ้น่ารักจังเลยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะฮึบค่ะฮึบค่ะเราต้องมูฟออนกันแล้ว
เพราะว่าวันพุธที่ สิบแปด มกราคมนี้ค่ะ จะไปรับน้องแอนนากัน
สมกับที่น้องทุ่มเทเธอไปยืนอยู่ตรงนั้นได้เธอเก่งมากแล้วนะ
เสื้อผ้าหน้าผมสตินะแล้วก็สมองในการใช้ประกวดเนี่ยมันสุดยอดมากแล้ว